คือจริงๆแล้วปอเนี่ยเป็นคนดีอยู่แล้วใครๆก็รู้นะ
เขาเป็นคนช่วยเหลือสังคมเขาเป็นคนอารมณ์ดีเขาเป็นคนติดดิน
ต้องเรียกว่าเขาเป็นนักแสดงเขาไม่ใช่ดารา
เพราะดาราก็จะมีรูปแบบของการเป็นดาราถูกไหมแต่พี่ปอเนี่ยไม่ใช่
คือปอเนี่ยเขาเป็นคนเขาเป็นแมนเขาเป็นแมนแมน
คือบางทีเนี่ยเราเราต้องการอะไรหรือบางทีเนี่ย เราอยากที่จะให้เขาปรับเปลี่ยนอะไร
เราพูดกับเขาเนี่ย ตรงๆได้เลย
คือพูดง่ายๆว่า บางทีเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไปพูดแบบนี้
กับนักแสดงคนอื่น บางทีก็อาจจะแบบว่า
เขาก็มีอีโก้ของเขานึกออกไหม
เขาอาจจะแบบว่าเอ้ย ทำไมอะก็เขาว่าอย่างนี้ถูกแล้ว

คนนี้เนี่ยจับเข่าคุยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามีอะไรก็จับเข่าคุยกันได้เลย
ต้องนิยามว่าเขาเป็นเขาเป็นมนุษย์ดี

เพราะบางคนเดี๋ยวนี้ส่วนมากจะฉาบ
เป็นมนุษย์แต่ฉาบด้วยอย่างอื่นนึกออกไหม
น่าเสียดายที่คนดีๆที่มีฝีมือ
แล้วก็เป็นคนที่เข้าใจโลก
เข้าใจมนุษย์ด้วยกันได้ดีเนี่ย
ต้องเสียดายที่ที่ต้องจากไปเร็ว
มันก็เป็นความผูกพันเหมือนพี่น้องครับ
คืออยู่ร่วมกันมาเล่นละครเรื่องแรกกันมา
แล้วก็พี่ปอก็เป็นพี่ที่ช่วยผม

แล้วก็เรื่องแบบว่ามีบางเรื่องอะครับอย่างเรา

แล้วก็แบบผู้ใหญ่เขาก็จะรู้สึกแบบ
เฮ้ยไม่ชอบอะมาเล่นทำไม
ก็พี่ปอก็ยังอุตส่าห์วิ่งหน้าตั้งออกมา

อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็แบบเราก็ พอมันผ่านมา
ทำไมต้องเสียพี่ปอไป

คือทำอะไรให้กับเราให้กับทุกคนได้เยอะมากอย่าง
อย่างในมุมมองของเศรษฐกิจพอเพียงพี่ปอก็เจริญรอยตาม
พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวก็ซึ่งก็ให้แบบว่าให้จีนาเนี่ย
ให้ชาวนามาปลูกโดยที่แบบว่าไม่ได้คิดค่าอะไร
ให้เขาปลูกให้เขาแบบมีอาชีพเลี้ยงแค่นี้มันก็แบบ
คือมันเป็นสิ่งที่ง่ายเรียบง่ายที่แบบจะสอนให้แบบ
เยาวชนรุ่นหลังแล้วก็ ชาวนาไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนนะครับ
คือเข้าใจได้เลยว่าการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การใช้ชีวิตอย่างพอเพียงเนี่ย
มันก็จะทำให้เราแบบมีความเอื้อเฟื้อต่อกันแล้วก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขครับ
คือสำหรับพี่ปอเนี่ยภาพของส้มคือพี่เป็นคนสดใสล่าเริง
คือเรามีความรู้สึก คือส้มก็พูดอย่างเงี้ยว่าเป็นพี่ที่ดีอะ
คือเป็นพี่ที่คอยให้กำลังใจน้องๆ เวลาเราแบบเราถูกตำหนิเราเสียใจ
พี่ปอก็แบบไม่เป็นไรพี่ก็เคยจุดนั้นมาก่อน
ทุกครั้งพี่ก็คอยให้กำลังใจ น้องตลอดเหมือนกัน
ถึงวันที่แบบพี่เองก็โดนอะ
เขาก็ เขาก็ให้กำลังใจเราอะไรอย่างนี้
พี่ปอคือบุคคลธรรมดาคือคือของส้มอะ
ช่วงนั้นพี่ปอก็มีเรื่องที่ดังอยู่เรื่องหนึ่งอยู่แล้ว
เขาก็ยังเป็นพี่ปอคนเดิมกับทีมงาน
ไฟช่างอะไรถ้าเป็นคนอีสานพี่ปอก็จะพูดอีสาน
กับไม่เคยลืมเลยว่าตัวเองเป็นคนอีสานอะ
ไม่เคยปกปิดแต่สิ่งนี้ที่ปอมีที่ปอคือมีใจ
ใจจริงที่แบบไม่เคยมองเอารัฐเอาเปรียบใคร
พี่ปอให้ใจกับทุกคนตั้งแต่ทีมงานยันพี่น้องนักแสดง
ตุ้มว่าตรงนี้มันเป็นส่วนที่ทำให้เราก็
เราก็ประทับใจนะแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าเห็นไหมทุกคนก็รักเขาอะ

นอกจากแบบตัวเราทำแล้วยังทำให้คนอื่นเห็น
ในสิ่งที่เราทำแล้วก็ประทับใจแล้วก็รักเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คือก็ต้องให้กำลังใจกันเต็มที่นะ
เพราะว่าการสูญเสียคนที่อายุยังน้อย
แล้วก็เป็นคนดีของสังคมเนี่ย นะ

เป็นสามีที่ดีเป็นพ่อที่ดีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ก็ก็ก็อยากให้คือคนเราอะมันไม่รู้อะ
มีวันนี้พรุ่งนี้เราจะมีเราหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่ว่าต้องให้กำลังใจว่าก็ต้องก้าวเดินต่อไป
ทุกคนเนี่ยก็คือเอาใจช่วยพี่พอมาถึงที่สุดแล้วนะครับ
ผมก็เชื่อว่าพี่ปอเนี่ยก็คงจะรับรู้ได้นะครับ
แล้วก็เชื่อว่าพี่ปอเนี่ยคงจะไปสู่สิ่งที่พี่ปอมีความสุขนะครับ
แล้วก็ขอให้พี่ปอนะครับก็อย่าคิดอย่าคิดอะไรครับคือ
ให้ไปสบายแล้วก็ไปอยู่ในสิ่งที่ดีที่ตัวเองชอบนะครับ
ผมก็ ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวพี่ปอด้วยครับสู้ต่อไปครับ
จริงๆถ้าอยากบอกพี่ ก็อยากจะบอกพี่ว่าไม่ไม่อยากให้มีวันนี้เหมือนกันไม่
ไม่คิดว่า ว่ามันจะ จะมาถึงจุดนี้ที่ที่เราต้องเสียพี่ไปอะไรเงี้ย
แต่ก็อยากจะให้พี่รู้ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่พี่ทำ
ทุกคนเห็นว่าพี่เป็นคนดี มีคนรักพี่มากมาย
พี่ไม่ได้ทำดีเสียเปล่า ทุกคนพร้อมที่จะแสดงความเสียใจให้กำลังใจ
ไม่ใช่แค่พี่ครอบครัวพี่รวมถึงน้องมะลิด้วย
ทุกคนรักลูกพี่ พี่เจ็บมาเยอะแล้วนะคะ
ก็ ขอให้พี่แบบ ไปสบายก็อย่าห่วงใดๆเลย
เชื่อว่าครอบครัวพี่จะสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขค่ะ